นี่คือภาพหน้าจอนะครับวันนี้ ฝนทั้งวันไม่ได้ตกนะตกน้อยมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่มุมด้านซ้ายเนี่ยค่ะตกหนักมากแล้วนะคะ
โอ้โห มันก็จะส่งปัญหาเรื่องน้ำที่ไหลเข้าถ้ำ
คือจริงวันนี้เนี่ยมีสัญญาณค่อนข้างดีจากการให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่บอกว่า
สังเกตเห็นเลยว่ามีแดด จากที่ฟ้าครึ้มๆแต่ว่าณตอนนี้ค่ะฝนเริ่มตกหนักอีกแล้วนะคะ ครับ
ก็ต้องดูกันว่าในเรื่องของการระบายน้ำออกเนี่ย
จะสามารถต้านทานแรงน้ำที่ไหลเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหน

วันนี้เยอะมากที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันนะครับ
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมร่วมกันส่งกำลังใจได้นะครับ
ใช่ค่ะเราก็ออกอากาศคู่ขนานกันไปเลยนะคะทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็หน้าจอโซเชียลด้วย
หรือว่าถ้าคุณผู้ชมเพิ่มไลน์ไทยรัฐเป็นเพื่อนในบัญชีชื่ออย่างเป็นทางการ
ก็จะมีประมวลข่าวทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
เผื่อใครวันนี้ไม่ไหวแล้ววันนี้ตามข่าวมาทั้งวันเหนื่อยล้า
พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ตื่นมาก็สามารถติดตามข่าวได้อีกเหมือนเดิม
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดสถานการณ์ต่อเนื่องนะครับทั้งวันทั้งคืน
เพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ท่านด้วย
เรามาเริ่มต้นด้วยการดูความคืบหน้าล่าสุดกันก่อนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าที่เปิดเผยมาจากเพจของหน่วยที่เขาเป็นกำลังหลักในการเข้าไปค้นหาในถ้ำ

อันนี้คือล่าสุดเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเลยนะครับ
สิบเก้านาฬิกาเพจรวมพลคนรักทหารเรือ I Love Navy นะครับ
ระบุข้อความบอกว่าห้าสิบเก้ามนุษย์กบ
มนุษย์กบจากเนวิซิลเข้าทำงานที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เปลี่ยนกำลังกันหลายชุด
โดยจัดจากชุดปฏิบัติการพิเศษ
โดยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ
จำนวนห้าสิบสามนาย
ชุดปฏิบัติการพิเศษ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายจำนวนสี่นาย
ชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงพื้นที่ใกล้เคียงจำนวนสองนาย
โดยปฏิบัติงานร่วมกับนักประดาน้ำพลเรือน
และในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะครับ
นักดำน้ำของชุดช่วยเหลือและค้นหา
ดำน้ำเข้าไปถึงโถงสามเรียบร้อยสามารถติดต่อได้
และทดลองคัทเอาท์เครื่องสูบน้ำ
สถานการณ์น้ำเริ่มลดลงเล็กน้อย
นี่นะฮะเป็นภาพแล้วก็ข้อมูลจากทางกองทัพเรือ
เผยแพร่ผ่านเพจรวมพลคนรักทหารเรือนะฮะ
ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลเอาไว้เมื่อช่วงบ่ายนะ
แต่ช่วงนี้ก็อย่างที่หน้าจอโทรทัศน์ของท่านผู้ชม
ที่เราเจาะกรอบเล็กเอาไว้เนี่ยนะครับ
นี่คือภาพสดที่บริเวณหน้าถ้ำ
พื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายนะฮะ
ฝนตกอีกแล้ว ฝนตกหนักด้วยแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งทำงานอยู่นะคะ
คือวันนี้เนี่ยคือในทุกวันเขาก็จะมีการประกอบพิธีตามความเชื่อด้วย
เพื่อเป็นการเรียกว่าผ่อนคลายจิตใจเพื่อให้สบายใจของครอบครัวแล้วก็ญาติญาติ
ส่วนตรงที่เป็นภาพสดที่ทางด้านมุมจอด้านล่างขวาเนี่ยเป็นบริเวณเต็นท์ที่เขาจะมีการประกอบพิธีครูบากัน
ครับ ภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยตรงนี้คือภาพที่ซิลเขาดำน้ำนะ

บอกว่าเมื่อช่วงบ่ายนักดำน้ำของหน่วยซิล

เข้าไปสำรวจพื้นที่ห้องโถงสามนะฮะ
แล้วก็ทดลองติดต่อทางโทรศัพท์

ให้ทำงานต่อได้นะฮะ
คือเมื่อวันที่ฝนตกเยอะเมื่อวันก่อน
คือน้ำท่วมหมดเลยท่วมเครื่องสูบน้ำ
ท่วมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไปวางระบบไว้ไง
ซิลต้องถอนกำลังออกมาจากถ้ำ

แต่ว่าวันนี้สูบน้ำได้มาก
กลับเข้าไปได้ถึงโถงสามแล้ว
วันนี้ก็เลยลองไปทดสอบอุปกรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ